คุณผู้ชมคะอีกเรื่องหนึ่งมาดูเรื่องของอาหารกลางวันที่ชัยนาธ
คุณผู้ชมจำได้ไหมกรณีที่วัดวงเดือนที่จังหวัดชายนาฏ
ครูอ้อมครูอ้อมอารีออกมาปูดเรื่องนี้
แล้วครูก็โดนถุงเลือดหมูปลามาที่ห้องเรียน
ทีนี้เรื่องนี้มันก็ไปถึงการตั้งคณะกรรมการตรวจสอบ
แล้วก็มีการให้แม่ครัวออกมีการย้ายผอให้ไปปฏิบัติหน้าที่
ไปปฏิบัติราชการในเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาชัยนาธ
ทีนี้มีผอคนใหม่ย้ายเข้ามา
ปรากฏว่าผอคนใหม่ก็โดนผู้ปกครองต่อต้านนะคุณผู้ชม
ล่าสุดค่ะทางเพจปฏิบัติการหมาเฝ้าบ้านเขามีการโพสต์ข้อความ
ระบุบอกว่าปัญหาที่โรงเรียนวัดวงเดือนกำลังประดังประเดเข้ามาอีกรอบนึง
เมื่อนายกเทศมนตรีเทศบาลตำบลสามงามพัฒนา
ซึ่งมีตำแหน่งเป็นประธานคณะกรรมการสถานศึกษา
พาผอหญิงที่ถูกขับไล่จากโรงเรียนแห่งหนึ่งเนี่ย
เข้ามาประชุมที่โรงเรียนวัดวงเดือน
แล้วก็เร่งรัดให้มีการประชุมคณะกรรมการสถานศึกษา
เพื่อให้ผอผู้หญิงคนนี้เป็นผอคนใหม่
แล้วก็พาไปแนะนำกับผู้ปกครองนักเรียน
พ่อแม่ผู้ปกครองนี่นะคือผอคนใหม่
ก็เลยไปที่วัดวงเดือนเลยนะคะไปเจอผู้ปกครองหลายคน
คือเขาก็กำลังช่วยแม่ครัวทำอาหารกลางวันให้กับเด็ก
เราก็ไปถามพ่อแม่ผู้ปกครองมีคนนึงนะ
เขาก็เปิดเผยกับเราบอกว่าตอนนี้นะเรื่องทำอาหารก่อน
บอกว่าตกลงผลัดเปลี่ยนกันจะทำอาหารทุกหนึ่งสัปดาห์
อาทิตย์ต่อไปก็เปลี่ยนอาทิตย์ต่อไปก็เปลี่ยน
จะทำแบบนี้ไปจนกว่าจะปิดเทอม
ก็ใกล้จะปิดเทอมแล้วนะคุณเดือนตุลาคม
แล้วก็รอแม่ครัวจ้างเหมาคนใหม่
แล้วเดี๋ยวแม่ครัวคนใหม่จะเริ่มทำงานตอนเปิดเทอมใหม่คือเดือนพฤศจิกา

แล้วก็จะมีการปรับรูปแบบการว่าจ้างเป็นรายอาทิตย์
มีการออกเมนูอาหารโดยโรงเรียน
ไม่ให้มันซ้ำกันในแต่ละวันอันนี้ที่ผู้ปกครองเขาบอก
ส่วนเรื่องผอคนใหม่ที่มันกลายมาเป็นประเด็นนะคะ
เรื่องที่นายกเทศมนตรีแนะนำผอคนใหม่เนี่ย

แต่ว่าผู้ปกครองส่วนใหญ่ก็ไม่ค่อยพอใจ
เพราะว่าผู้ปกครองเขาก็ไปตรวจสอบประวัติของพอคนใหม่นี้
ประวัติเดิมของผอคนนี้ไม่ค่อยดีนัก
มีพฤติกรรมคือเกรี้ยวกราด
จนถูกผู้ปกครองรวมตัวขับไล่
กระทั่งย้ายมาเป็นผออีกโรงเรียนนึง
ก็มีปัญหาอีกนะกับทางผู้นำท้องถิ่น
ทีนี้ก็เลยกลัวว่าเอ้าถ้าเกิดว่าพามาเป็นผอ.
ให้มาเป็นผอที่โรงเรียนวัดวงเดือนจริงเนี่ย
มันจะเกิดปัญหาอะไร ตามมาอีกหรือเปล่า ก็ต้อง วุ่นวายสินะ ฮะ
ลองฟังความคิดเห็นของผู้ปกครองหน่อยค่ะ
ไม่ชอบ
ผู้ปกครองหลายส่วนใหญ่เสียงส่วนใหญ่เลย

ผู้ปกครองเนี่ยเขาอยากได้ได้ผอที่ดีมีเมตตา
ทำงานไปด้วยกันได้ให้มันสะดวก
ไม่ต้องมาระแวงกันซึ่งกันและกัน
นี่แหละคุณผู้ชมพอ มันเกิดกรณีแบบนี้มา ไม่ชอบ

ยังไม่มีการแต่งตั้งบุคคลใด
ให้เข้ามาทำหน้าที่ผอโรงเรียนวัดวงเดือนนะ

จะต้องมีการผ่านความเห็นชอบร่วมกัน
ทั้งจากทางมติของชุมชนของวัด
แล้วก็ขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นก่อน
ถึงจะมีการเสนอให้ทางสำนักงานเขต
พื้นที่การศึกษาประถมศึกษาชัยนาธ
มีคำสั่งแต่งตั้งอย่างเป็นทางการ
แหมคือดูเหมือนท่าทางนี้
คือจะร้อนระอุตั้งแต่ยังไม่เริ่มเลยนะคะ กรณีนี้ใช่ครับ